เพื่อไปเตรียมพร้อมในการลงเล่นชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่ประเทศจีน
โซรันก็บอกนะครับว่าอยากคว้าแชมป์ในบ้านให้ได้นะครับซึ่งการฝึกซ้อมก็ทวีความเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆครับ
หลังจากที่อุ่นเครื่องเอาชนะกำแพงเพชรไป สามศูนย์ นะครับก็ใช้การซ้อมประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ
สุรันก็บอกว่า ถือว่าทุกคนมีฟอร์มที่ใช้ได้แล้วแล้วก็อยากให้ทีมทำผลงานได้ดีนะครับ
ซึ่ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เนี่ยร่างกายนะครับเตรียมตัวมาในช่วงการฝึกซ้อมเริ่มดีขึ้นตามลำดับ
แล้วก็พร้อมสำหรับเกมแรกที่จะเจอกับญี่ปุ่น ผู้เล่นก็มีอยู่ในใจแล้ว พร้อมกับมองที่เป้าหมายคือการเป็นแชมป์ในบ้านให้ได้
ก็ไม่ง่ายนะครับถึงแม้จะเป็นรายการอุ่นเครื่องแล้วก็ญี่ปุ่นเกาหลีเหนือเขาก็ส่งทีมมาญี่ปุ่น
ทีมไม่เต็มมาแต่เกาหลีเหนือเนี่ยเป็นงานท้าทายที่เราจะได้เจอก่อนเล่นอีกครั้งหนึ่งว่าสองทีมนี้อยู่ในกลุ่มเดียวกับเราในรอบสุดท้ายที่จีนด้วย
บ่ายสองนะครับทีมชุดนี้จะเดินทางนะครับนั่งเครื่องบินไปก็ไปที่บุรีรัมย์แล้วนะครับ
จากดอนเมืองไปบุรีรัมย์ก่อนลงเตะในวันเสาร์นี้ รายการนี้ครับไทยจะไปเดินสนามเจอกับญี่ปุ่นนะครับ
ประกบแบบนี้ดีนะครับถือว่าได้ประโยชน์ เพราะว่ายังไงถ้าเกิดว่าเราอย่างน้อยเข้าที่สองเราก็มีโอกาสเล่นสุดท้ายในการเล่นนัดชิงอันดับสามอยู่แล้วนะครับ